เอาล่ะพาไปดูการแสดงกันบ้าง
เป็นการแสดงที่บอกเลยว่าหนึ่งปีจัดแค่ครั้งเดียว
แล้วก็จัดภายในงานบุญกุ้มข้าวค่ะ

คือการแสดงลาวกระทบไม้
เชื่อว่าน้องใบตองคุณชนะและคุณผู้ชมหลายท่านเคยแหละ
ดิฉันเคยเรียนเคยรำตอนเด็กต้องมีวิชาเรียน
ศิลปะการแสดงลาวกระทบไม้ให้เราได้ลองทำ

เคยเล่นมันจะเป็นแบบต๊อกต๊อกตึ
ตึงตึงต๊อกต๊อกต๊อกตึง เอออย่างเงี้ย

ต๊อกตึ้งเข้าใจแต่เสียงอ๊ะนี่คืออะไร
เสียงหนีบตะตุ่ม เอาขาออกไม่ทัน
นี่แหละถ้าหากว่าไม่ได้ฝึกฝนหรือนับจังหวะไม่ตรงกันก็มีพลาด
แต่คุณคะการแสดงที่เขาได้แสดงให้เราดูเนี่ยต้องบอกว่าเป๊ะทุกจังหวะทุกท่วงท่า
เห็นไหมมีจังหวะการก้าวจังหวะการเคาะที่สอดคล้องสอดผสานกัน
มีความอ๊ะไหมคะ ไม่มี มีแต่เสียงเต๊ะเต๊ะเต๊ะ
เออนะเป็นการแสดงของชาวไทยเชื้อสายลาวค่ะ
สมัยนี้ก็อาจจะหาชมยากนะคุณผู้ชมแต่ว่าสามารถชมได้ในงานบุญกุ้มข้าว
หลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวเรียบร้อยแล้ว
ชาวบ้านชาวช่องก็เหมือนกับมาผ่อนคลายกันไงนะทำนากันไปเรียบร้อยแล้ว
ก็เลยมาจัดแสดงจัดรำเนี่ยนะคะเป็นการจัดพิธีขวัญข้าว
เพื่อให้ผลผลิตครั้งต่อไปอุดมสมบูรณ์
การที่มาจัดการแสดงแบบนี้นะคะก็เหมือนเป็นการแสดงความสนุกสนานรื่นเริง
สร้างความกระชับสัมพันธมัยตรีกับคนในชุมชน
อุปกรณ์ในการแสดงก็ไม่ได้มีอะไรมาก
หนึ่งแหละนักแสดงผู้ชายผู้หญิงก็ว่ากันไป
สองก็คือไม้ไผ่หรือไม้สากค่ะ
ความยาวสักเมตรสักสองเมตรสองเมตรขึ้นไป
แล้วแต่ว่าเราต้องการความอลังการแค่ไหน
นะคะแล้วก็เป็นไม้ไผ่ขนาดสั้นที่เอาไว้สำหรับเคาะนะคะ
แล้วก็นับจังหวะไปส่วนเพลงเนี่ยนะคะก็เป็นเพลงช้าตามจังหวะ
จังหวะก็มีเร็วเหมือนกันมีช้าเหมือนกันนะคะ
นำมาแชร์ให้เราดูนะคะมีโอกาสก็ไปลองฝึกไปเรียนรู้ดู
มันก็เป็นการแสดงที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ
ก็เหมือนเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมเนาะ
แต่ว่านอกจากเสียงเต๊ะมันจะมีเสียงเอ๊ะด้วยนะ
เสียงเออเดี๋ยวก่อนเสียงเออนี่มาไง
ถ้าเป็นคนอีสานก็จะรู้
เออ มันสะดุด
โอ้สะดุด โอ้ อ๋อนี่คือเคาะตะตุ่ม ค่ะ
ใครที่เคยเล่นแบบนี้ผมว่าดูได้ยังไงรู้ไหม

เดี๋ยวจะรู้ ว่ามีประสบการณ์แค่ไหน